เสียประโยชน์จากความใกล้ชิดนี้ไหมนะคะ
หรือว่าบางคนได้ดิบได้ดีจากความใกล้ชิดนี้หรือเปล่า
แต่ว่าเรื่องนี้แบบพอมันจะพิสูจน์กันจริง
มันมันเอาผิดทางกฎหมายไม่ได้จริงหรือเปล่าคะ?
คือผมต้องให้คุณจอมขวัญเนี่ย
เข้าใจก่อนว่าผมกำลังทำหน้าที่อะไร

ผมไม่ได้สารผมไม่ได้เป็นผู้พิพากษา
ดังนั้นเนี่ยในบทบาทของคนที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย
คือเราตรวจสอบ แน่นอนว่าเราการเป็นฝ่ายค้าน

ผมไม่สามารถจะไปหาเอกสารว่า
ตอนที่คุณประวิทย์คุยกับเอกชนลายหนึ่งเนี่ย

มีการโอนเงินใต้โต๊ะไหมผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้

สิ่งที่ผมพยายามทำให้สังคม

แล้วข้อกล่าวหาที่ผมพยายามอธิบายต่อสภา

แล้วมันทำให้เห็นว่า
พลเอกประวิตรเนี่ยใช้อำนาจเนี่ยไป

แล้วทำให้ประเทศชาติเสียประโยชน์
ซึ่งทั้งหมดถ้าเราไปฟังแบบท่านวิษณุนะครับ
พูดไปนะฮะหลับตาเคลิ้มสบายแน่นอนเนี่ย
ท่านก็จะบอกเสมอว่ามันถูกกฎหมายมันถูกกฎหมายมันถูกก็ได้ครับ
แต่ถึงที่สุดเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังบอก

มันเกิดจากการที่ว่าคุณประวิทย์เนี่ยใช้อำนาจ

ที่ไปเอื้อให้กับคนใกล้ชิดเนี่ยอย่างไม่เหมาะสม

นี่คือประเด็นที่ทำให้ผมไม่สามารถไว้วางใจพลเอกประวิตรได้
ทีนี้ในกรณีของเอกชนนะคะ
มันก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าการที่เขาได้ไม่ได้ประโยชน์จากรัฐบาล

เพราะว่าทุกรัฐบาลก็เจอคำถามแบบนี้เหมือนกันเวลาโดนตรวจสอบ
แต่ว่ามันต้องพิสูจน์ให้ได้ซึ่งชัดเจนขึ้นไปอีก
แง่ของความเสียหายที่รัฐอาจจะเสียไป
ซึ่งแน่นอนรัฐเสียหายคือประชาชนเสียหายนะคะ

ในส่วนนี้เองเนี่ยคือถ้ามันมาไม่สุดทางตรงนี้เนี่ย

สสรังสิมันใช่ไหมคะคือก็ไม่ได้พูดในสภาด้วยซ้ำ

แล้วก็มาพูดนอกสภาอย่างนี้ฉันอีกเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นคือมันจบกระบวนการไปแล้ว

คือมันไม่จบครับ จริง ๆ มันไม่จบ

จุดเริ่มต้นของการไปตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง

แล้วจริงหลายคนก็พูดเรื่องไทยเบฟที่ได้สัมปทาน

หลายครั้งว่าถึงที่สุดมันถูกต้องตามกฎหมาย

แต่สุดท้ายเนี่ยความเสียหายของรัฐมันเกิดขึ้นจริง

ไปดูว่าตกลงไอ้แรงจูงใจที่

มันมีสาเหตุมาจากอะไร หรือยกตัวอย่างให้มากกว่านั้น
กรณีของกฟภการไฟฟ้าส่วน

เออไม่ใช่น้องชายญาติของคุณประวิตรเนี่ย
ไปนั่งเป็นบอร์ดของกฟผเนี่ย

มันมีนอกมีในกันหรือเปล่า

ก็เป็นรัฐวิสาหกิจเป็นของรัฐ

ท่านมีเยอะนะครับแล้วท่าน
สามารถเอาไปบริจาคต่างๆได้เนี่ย
จะดีกว่าไหมถ้าเกิดเอาเงินตรงนั้นเนี่ย

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการ
มาตรวจสอบได้ แต่ในฐานะที่

บางอย่างของรัฐเนี่ยหรือของบุคคลที่
อยู่ในรัฐเนี่ย เราต้องไปดูตรงนี้ด้วย

พยายามทำหน้าที่ ดังนั้นเนี่ย

นะครับแล้วเราจะทำอย่างไรกับข้อมูลเหล่านี้

ในรัฐมนตรีต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องนี้

การที่รัฐจะ

อยู่ตลอดเวลาประชาชนจะถามตลอดเวลา

ท่านมีนอกมีในหรือเปล่า ซึ่งผมเสียดาย

ผมออกเรื่องนี้มาเนี่ย เราไม่ได้
เห็นการชี้แจงอย่างจริงจังเนี่ย

การชี้แจงเนี่ยจะเป็นทีละเรื่องทีละเรื่อง
ทีละเรื่องแต่ละสไลด์ที่ผมกล่าว

การชี้แจงซึ่งมันไม่เกิดขึ้นน่าเสียดาย

ที่ไม่ได้อภิปรายพลเอกประวิทย์เนี่ย

เอ่อเพื่อนที่เป็นวิปด้วยกันเนี่ย

ใครแล้วนะที่จะอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับกรณีของคุณประวินวุฒินะครับ คุณประกรณ์วุฒิ
ซึ่งเป็นสสอนาคตใหม่เหมือนกันผมจะต้องอภิปรายต่อจากเขา
ปรากฏว่าผมก็ไปถึงตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
ซึ่งสภาก็เริ่มในช่วงนั้นก็ไม่ได้อภิปราย
นะครับแล้วก็มีสสท่านอื่นนะครับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยอภิปรายก่อนข้างหน้านะครับ
ผมก็รอ รอรอ ซึ่งสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้อภิปราย
เรื่องบริหารเวลาหรือเรื่องอะไรคะที่น่าเสียดายเนี่ยค่ะ

คือคือผม ผมเรียนอย่างนี้ว่าในช่วงที่เราเตรียมเรื่องนี้สามเดือนก่อนหน้านี้
มันก็มีข่าวลือออกมาเยอะนะครับผมก็คิดว่าไม่จริงหรอก
ข่าวลือที่ว่าเนี่ยผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่ามันมีการเกี้ยเซียหรือหัวผมไม่เชื่อ
ผมยังเชื่อว่าเรามีความตั้งใจที่จะทำหน้าที่ด้วยกัน
ก็มีความเป็นไปได้ครับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการบริหารเวลา
แต่สุดท้ายเนี่ยสังคมเขาก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเราบริหารเวลาไม่ได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกที่ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เป็นน่าเสียดายเหมือนกันที่ฝั่งรัฐบาลเนี่ย คือเขาก็ไม่ยอมให้เราอภิปราย
จริงผมต้องเรียนกับคุณจอมขวัญว่าถ้าปล่อยให้ผมอภิปรายแล้วปล่อยให้คุณประวิตรชี้แจง
บางทีวันนี้เราอาจจะไม่ต้องมานั่งคุยกันแบบนี้ก็ได้
แล้วผมก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นบวกกับฝั่งรัฐบาลก็ได้
ซึ่งจริงท่านก็รู้แหละว่าคนต่อไปที่จะต้องขึ้นคือผม
ท่านก็อาจจะเห็นหน้ารังสิมันโรมแล้วไม่อยากให้อภิปรายก็ได้